เรื่องต่อไปจะพาไปดูของแปลกค่ะ
แปลกที่ว่าเนี่ยแปลกกว่านี้อีกนะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าเป็นเห็ดแปลกที่หายากติดอันดับสองของโลก
แต่เราเนี่ยเคยนำเสนอคุณผู้ชมไปแล้ว
คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าไอ้เห็ดแปลกแบบนี้คือเห็ดอะไร

หน้าตาของเห็ดที่ว่าแปลกหายากเป็นอันดับสองของโลกเนี่ย
ก็คือเห็ดปลาหมึกหรือเห็ดมือผีแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเขาก็ฮือฮากันใหญ่เลยอะเป็นยังไง

ใช่ไหมสมชื่อเหมือนกันเนอะคือที่เรียกว่าเห็ดมือผีเนี่ย
ลักษณะมันจะเรียวยาวคล้ายมือคนแล้วก็มีหนวดเนี่ยแยก
ออกมาอย่างนี้เหมือนเป็นนิ้วประมาณสี่ถึงเจ็ดอันแล้วแต่
แต่ว่าทำไมแมลงถึงชอบรู้ไหมคะ

กลิ่นมันค่ะมันไม่ได้หอมนะคะ

อะไรตายเหม็นแบบเหม็นอะคุณเคยได้กลิ่นเหม็นไหม?
เคยก็จะมีแมลงวันเนี่ยมาตอมตามรักแร้ผม

เดี๋ยวรักแร้คุณนี่มันเหม็นเน่าขนาดนั้น

เห็ดอันนี้มันมีกลิ่นเหม็น
เขาก็เลยเรียกกันคล้ายแบบว่าเห็ดมือผี
เพราะมันเหมือนกลิ่นศพกลิ่นอะไรเน่าอย่างนี้
แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าเห็ดนี้หาพบได้ยากติดอันดับสองของโลก
แต่ว่ามันมาโผล่อยู่ที่สวนสาธารณะสะพานแขวนวัดท่าขนุน
อยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
คนที่พบคนแรกชื่อว่าคุณรัตนาบุญรอด
เธอเป็นรักษาการผอกองช่างเทศบันตำบลทองผาภูมิ
ไปตรวจงานที่สวนสาธารณะแล้วก็เดินไปเดินมาไปเจอ
เห็ดที่มันมีเนี่ยลักษณะแบบนี้เห็ดปลาหมึกหรือว่าเห็ดมือผีที่เรียกกันเนี่ย
งอกขึ้นมาหนึ่งดอกเลยนะหนึ่งดอกเท่านั้น
แต่งอกอยู่กลางสวนดอกไม้เธอก็เลยนี่ค่ะโพสต์
หลังจากโพสต์ไปเท่านั้นแหละ คนมาดูเห็ดกันเต็มเลย
นี่แหละคุณผู้ชมพลังแห่งโลกโซเชียล
ชาวบ้านก็พากันมาดูเพราะว่าไม่เคยเห็น
ก็บอกว่าเป็นเห็ดหายากอันดับสองของโลกก็เลยอยากจะเห็นบ้าง
ก็มาถึงก็มาถ่ายรูปเห็ดมือผีแล้วก็มาขอโชคขอลาบกันคึกคักก็
เชื่อว่ามันมาแบบนี้มันก็น่าจะผุดมา
เพราะว่าจะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านกันบ้างแหละ
ก็ต้องให้เรื่องของความเชื่อมันว่ากันไป
แต่ยังไงซะดูแล้วใช้วิจารณญาณในการ ถูกต้อง